จะไปขอโชคขอลาบที่ไหนก็ว่ากันไป
แต่ผมเนี่ยจะพาไปดูกับบรรยากาศที่เรานั้นไปเที่ยวกันมา
ไปตลอดสัญจรออนทัวร์กันมา
ทั่วประเทศแล้วครบสี่ภาคเลย
ปี้นี่ไปภาคเหนือ
ปี้นี่ไปภาคเหนือมาเจ้า
แล้วปี้ไปนี่ปี้ไม่เคยอั้นเลยนะ
ปี้ไปแจกของเหรอเจ้า
ใจมากเลยไม่เคยอั้นของ
แจกตลอดปีเต็มที่ ปี้ให้เต็มที่ ปี้คนนี้นั่นมีแต่ให้เมื่อไหร่จะได้ดูภาพตอนที่ไปสักที ไหนปี้
ไปไหนไปดูกันหน่อยที่จังหวัด
ลำปางแล้วก็บรรยากาศในการตลอดสัญจรออนทัวร์ของ
เราที่ภาคเหนือครับ
ความสุขกันแต่เช้ากับไทยรัฐทีวีสัญจรตลอดทั่วไทย วันนี้เราเดินทาง
มาพบปะแฟนรายการช่องไทยรัฐทีวีกันที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งจังหวัดลำปางแหล่งช็อปยามเช้าใจกลางเมืองลำปาง
แถมพี่แถวนี้เขายังเป็นแฟนรายการข่าวช่องไทยรัฐด้วยนะ
น่ารักขนาดนี้รับของรางวัลไปเลยจ้า
ของรางวัลไปเลยค่ะ
ในช่วงเย็นเรายกขบวนคารวานไปที่ถนนคนเดินสายวัฒนธรรมลำปาง

สังเกตใบหน้าคุณอามจากรายการตลอดข่าวได้เลยครับ
พอถึงช่วงเล่นกิจกรรมบนเวที
มีแฟนรายการถามว่าน้องใบตองมาด้วยไหม
ไปดูกันว่าพี่อาร์มของเราเขาจะตอบว่าอะไร
ถึงเรียกเสียงหัวเราะจากแม่ได้ขนาดนี้

พอใบตองไม่ให้มาครับน้องใบตอง
เป็นอันตรายต่อผู้คนครับเลยไม่ได้พามาด้วย
เช้าวันรุ่งขึ้นเราไปสนุกกันต่อที่ตลาดพยาวอาเขต

ค่ำคืนนี้เราปิดท้ายกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจร

แฟนรายการก็น่ารัก

ของกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจรตลอด
ส่วนในปีหน้าเราจะยกขบวนคารวานไปส่งความสุขกันที่จังหวัดใดบ้าง
ติดตามได้จากทางหน้าจอไทยรัฐทีวีกันได้เลย
รับประกันความมันจัดเต็มของรางวัลและความสนุกมากกว่าเดิมแน่นอน